คุณผู้ชมคะข่าวแรกเนี่ยต้องบอกว่า

หญิงคนนี้โดนปลาดอกไม้ใส่หน้าบนเวที
ค่ะสำหรับอาร์มชุติมานะคะ
ก็ได้โพสต์ข้อความแล้วก็คลิปภาพขณะที่เจ้าตัวกำลังขึ้นคอนเสิร์ตที่สมุทรสาคร
แต่ด้านมีแฟนเพลงปลาดอกกุหลาบใส่หน้า ซึ่งอาร์มเองก็ตกใจนะคะ
พร้อมกันนั้นยังมีคนโหไล่กระทั่งกาดต้องมาเคลียร์หาตัวมือปลา
แต่ท้ายที่สุดไม่เจอคุณได้นักร้องสาวถึงกลับออกมาบอกว่า
นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตยืนร้องเพลงอยู่ถูกปลาดอกกุหลาบใส่หน้าบนเวที
ซึ่งทางนี้ทั้งนั้นก็ยังไม่ทราบสาเหตุของการปลาดอกกุหลาบใส่อาร์มนะคะ
ว่าเกิดจากเหตุใดกันแน่
บันเทิงไทยรัฐของเราก็ได้พยายามติดต่อสอบถามไปยังลูกทุ่งสาว

ถ้าได้เรื่องยังไงเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีนึงนะคะ

มันเป็นการกระทำที่ไม่มีมารยาทนะ

เป็นสิ่งที่ดีเป็นกำลังใจให้กับนักร้อง
แต่พอเป็นการปลาขึ้นไปบนเวทีแบบนี้

คุณคือเอาจริงเราไปดูคอนเสิร์ตก็ต้องให้เกียรตินักร้องหน่อย

พอคนเห็นข่าวปุ๊บในกระแสโซเชียลก็พาดพิงไปถึงอีกค่ายหนึ่งที่เป็นคู่กรณีกันอยู่อันนี้เดี๋ยวก็ต้องรอดู
กันต่อไปว่าในอนาคตเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรว่าใครเป็นคนทำกันแน่ ก็รอติดตามกันต่อไปแต่ว่าอย่าได้หามือคนปาให้ได้เนาะ จะได้เป็นเยี่ยงอย่างว่าอย่าทำแบบ ใช่ใช่